ทีนี้พิษโควิดที่มันระบาดอยู่ตอนนี้มันส่งผลกระทบจะเรียกได้ว่ากระทบทุกวงการก็ได้จริงๆนะคราวนี้จะพาไปดูค่ะเป็นธุรกิจเครื่องเสียงงานต่างๆมันไม่มีแล้วเอาพองานไม่มีแล้วจะเอาเครื่องเสียงไปตั้งในงานไหนได้เขาก็ขาดทุนขาดรายได้แล้วไหนจะลูกจ้างอีกเนี่ยค่ะเครื่องเสียงต่างๆเป็นอุปกรณ์ในการทำงานเนี่ยกองอยู่แบบนี้ ซึ่งอันนี้เป็นที่ตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูงนครราชสีมานะคะงานเครื่อง
เสียงกลางแจ้งต่างถูกยกเลิกหมดเลย
เจ้าของธุรกิจก็ขาดรายได้มาสามเดือนกว่าแล้ว
ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายาวมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
หลังจากที่ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

แล้ว คนที่เคยจองคิวว่าเออจะจัดงาน
คิวเครื่องเสียงเอาไว้อยู่ก็มาแคนเซิลทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้ก็เดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบ
นายปรีชาวางกลางวัยสี่สิบเก้าปีที่เป็นเจ้าของเครื่องเสียง

ว่าพอโควิดมันมาระบาดระลอกใหม่เนี่ย
ผมเองได้รับผลกระทบใช้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
อย่างปีใหม่ปกติแล้วเนี่ยคิวผมจะยาวคิวผมจะแน่น
แต่ปรากฏว่าลูกค้ามายกเลิกงานทั้งหมดเลย

เพราะว่างานของคุณปรีชาเองเนี่ยนะคะ
ก็เป็นงานที่ต้องจัดในพื้นที่สาธารณะไงคุณผู้ชม
พอไม่มีงานฉลองไม่มีงานสังสรรค์ต่างก็ขาดรายได้
แล้วถ้าเกิดว่านับดูนะจากโควิดรอบนี้
ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขามีผลกระทบเป็นแสนนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณปรีชาเองก็ลงทุน
ซื้อโครงเวทีซื้อตู้ลำโพงใหม่
ก็เลยต้องเก็บเครื่องเสียงเอาไว้ในห้องเก็บของที่บ้าน
เดี๋ยวรอก่อนรอให้โควิดมันดีขึ้น
เห็นไหมที่ตารางงานเมื่อกี้ว่าง
เขียนแต่คำว่าอะไรโควิดมันไม่มีคิวงานแล้วอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ไหวจริง
เครื่องเสียงต่างเครื่องมือบางชิ้นเนี่ยนะ
คุณปรีชาบอกว่าผมคงต้องขายแหละ
เอาเงินมาใช้กินใช้จ่ายในครอบครัวแล้วตอนนี้ลูกน้องอีกห้าคนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องตกงานไปด้วยเพราะผมไม่รู้จะเอาตังค์จากที่ไหนไปจ้างลูกน้องเหมือนกันนะคะ ก่อนปีใหม่นี่สิบสิบกว่างาน หายหมดภายในพริบตาเลย โทรมายกเลยครับ งาน คือเขาโทรมายกเลิกนี่ครับ
เครื่องเสียงงานอิเล็กโทรน เราลำบากไงบ้าง ก็ความลำบากเนี่ยก็ ลำบากอยู่ ลูกน้อง ลูกน้องหาหกคนเนี่ยก็ ก็ก็ไม่มีงานเพื่อน เราหยุดลูกน้องก็อดงาน
ซึ่งคุณปรีชาบอกว่าไม่รู้ว่าหลังจากนี้
ผมจะต้องปิดกิจการถาวรไหม

ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบ
เดี๋ยววันนี้หลายคนก็รอติดตามข่าวสาร

นะคะแล้วก็จะมีมาตรการออกมาเยียวยาเนี่ย

เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ